การประชันวิสัยทัศน์รอบแรกของนางฮิลาลีคลินตัน
แล้วก็นายโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ก็จะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ
ท่ามกลางผลโพลของหลายสำนักที่ต่างชี้ว่า
ต่างฝ่ายต่างมีคะแนนนิยมสูสีแบบหายใจรถต้นคอ
โดยการอภิปรายประชันวิสัยทัศน์ครั้งนี้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยฮอฟสตรา
รัฐนิวยอร์กโดยจะเริ่มขึ้นในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาคืนวันจันทร์
ตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าประมาณแปดนาฬิกาพรุ่งนี้

โดยการดีเบตจะใช้เวลา เก้าสิบ นาทีในประเด็นทิศทาง
ในอนาคตของสหรัฐการสร้างความเจริญรุ่งเรือง
และการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ
ดีเบตรอบแรกนี้นะครับมีขึ้นในขณะที่ผลสำรวจความนิยมของหลายสำนัก
ชี้ว่าทั้งคู่มีคะแนนนิยมสูสี
มีคะแนนนิยมร้อยละสี่สิบหก ส่วนทรัมป์อยู่ที่ร้อยละ
ร้อยละยี่สิบ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใคร
ดีเบตรอบแรกจึงถือเป็นโอกาสสำคัญของทั้งคลินตัน
และทรัมป์ในการโน้มน้าวกลุ่มคนเหล่านี้
วิเคราะห์มองว่าฮิลาลีมีจุดแข็งในเรื่องของความรอบรู้
ในนโยบายจากประสบการณ์ดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมือง
ซึ่งหากใช้เวทีนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน
ถึงทิศทางอนาคตของประเทศหากเธอเป็นผู้นำ
ก็น่าจะสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนจากคู่แข่งอย่างทรัมป์
โดยฮิลาลีก็ถูกมองนะครับว่าเจนสนามในการดีเบต
แต่ก็ถูกตั้งคำถามจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเรื่องของความซื่อสัตว์
โดยเฉพาะจากการโจมตีของทรัมป์ในประเด็นการใช้อีเมลส่วนตัว
ระหว่างดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ
จนถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับธุรกิจขนาดใหญ่
ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ถูกมองว่าเป็นคนคาดเดาได้ยาก
ที่ผ่านมาทรัมป์มีหลายกลยุทธ์ในการเลี่ยงการตอบคำถาม
ทั้งการตอบแบบกว้างไปจนถึงนำคำถามที่ถูกถามโจมตีกลับคู่แข่ง
แต่ทรัมป์ก็ถูกมองว่ามีจุดอ่อนในเรื่องความรอบรู้ในนโยบาย
รวมถึงถูกมองว่าหากไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
ในระหว่างการดีเบตกับฮิลาลีและตอบโต้กลับด้วยความก้าวร้าว
ก็อาจจะทำให้เขาเสียคะแนนนิยมจากกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้หญิง
ที่มีอยู่ร้อยละห้าสิบสามจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดได้ครับ